ไปดูอุบัติเหตุนี้ค่ะที่จังหวัดระยองนะคะ
คุณลุงท่านหนึ่งอายุห้าสิบสองปีซิ่งรถกระบะพุ่งข้ามเลนค่ะ
ไปชนรถมอเตอร์ไซค์คือเป็นการชนที่รุนแรงทำให้มอเตอร์ไซค์ขาดถึงสองท่อนนะคะ
ที่หน้าโรงเรียนมัธยมบ้านค่ายจังหวัดระยอง แล้วทำให้นักเรียนหญิงเสียชีวิตสองศพค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูจากคลิปแล้วมาเร็วมาแรงจริง

เข้าเขตชุมชนเป็นจุดโรงเรียนนะคะนะคะ
นี่คืออุบัติเหตุหน้าโรงเรียนมัธยมบ้านค่ายตัวเมืองระยองเมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะ
คือรถขับมาด้วยความเร็วจริงแล้วก็เสียหลักข้ามเลนมาจากฝั่งนู้นเลยนะคะ
พุ่งประสานงากับรถมอเตอร์ไซค์อย่างแรง
นักเรียนหญิงสองคนเนี่ยขี่กันมานะคะอายุสิบห้าปีนะคะ
น้องเนี่ยร่างกระเด็นกระแทกกับพื้นถนนบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายก็ช่วยน้องไว้ไม่ทันนะคะเสียชีวิตค่ะ
มอเตอร์ไซค์นี่ล้มคว่ำกลางถนนขาดเป็นสองท่อนคือชนแรงมากจริงค่ะ
ญาติได้นำศพของน้องตองนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองกลับอำเภอบ้านค่าย
ท่ามกลางความโศกเศร้าก็จะทำพิธีสวดหนึ่งคืนและชาปนกิจ
ในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนศพของน้องเตยครอบครัวเตรียมทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดหัวชวด
เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับสองครอบครัวนี้ทันทีนะคะ
พี่สาวของน้องเตยคุณพัชรพรพูดทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
ปกติเธอกับน้องสาวจะไปโรงเรียนด้วยกัน

แต่วันนั้นน้องสาวกลับมาพร้อมกับเพื่อน

แล้ววันนี้คือเรียนเป็นวันสุดท้าย
แล้วก็จะหยุดแล้วฉลองปีใหม่กับครอบครัว

ก่อนค่ะ ขับรถกระบะ

ก็วันนี้มันเป็นวันคริสต์มาส
น้องน่าจะกำลังต้องกลับบ้านไปหอของขวัญ
เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็หยุดเรียน แล้วก็เปิดมาก็สอบเลย

ตอนนี้ตำรวจสพบ้านค่ายยังไม่ได้แจ้งข้อหากับ
ในการเกรดมหาศักดิ์อายุห้าสิบสองปี
คนนี้ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะนะคะ
กำลังอยู่ระหว่างสอบปากคำและรวบรวมหลักฐานค่ะ
ซึ่งหลังจากที่งานศพเสร็จสิ้นแล้ว
ก็จะนัดญาติมาเจรจาเรื่องคดีความอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนเมาแล้วขับนะคะการตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย
ก็ยังไม่เกินตามกฎหมายกำหนดนะคะ
แต่คนขับเนี่ยยอมรับว่าดื่มเหล้ามาค่ะ